อะไรต้องเลยเข้าอย่างแหล่งรสค่ะคุณอย่างต้องเก็บเลยค่ะถ้าขาเจ็บอ่าโอเคยืนขึ้นมาก็ได้สุดสวยแล้ว
ไม่ไปหาเก้าอี้ให้แกหน่อยล่ะ เออความตัวเอง ก็นั่ง ย่ออยู่คนเดียว เลยอะ แกก็ ยก ยกย่อง ย่องสงสาร เออ ไม่ ห้ามว่า ไม่ใช่เราก็ไม่รู้ ความมีมารยาทอะเนาะ พระเดินผ่านอะเนาะเออนะคะแต่ย่อลงไปก็ขาเจ็บอะโอเคยืนขึ้นมาก็ได้ฉันสวยแล้ว เออ นะคะเออ ไม่ แล้วเจ้าอาวาสแบบเธอเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์อะเขาใหญ่ขนาดไหนอะ
น้องเอฟซีขอถ่ายรูปกันเพียบเลย

ผัดเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะไปกราบเจ้าอาวาสค่ะ
แต่อาจจะแบบว่าก้มได้ไม่ถนัดเท่าไหร่

พร้อมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสุทัศน์แห่งนี้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะแม่ผัดเนี่ยยังขอพรเรื่องสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากล่าสุดเนี่ยเกิดอาการปวดข้อเข่าอีกแล้วค่ะ
แม่ผัดเนี่ยยังขอเรื่องหลานด้วยนะ
อยากให้ลูกสาวน้องเจอาที่เพิ่งแต่งงานไปคุณผู้ชม

มีลูกให้แม่เนี่ยอุ้มไวอยากเป็นคุณยายแล้ว

เจ้าอาวาสผ่านด้วยบุญเนอะ
นะ ไหนมาวัดสุทัศน์แล้วแม่มาขอพรอะไรไหมคะ ก็แบบ

ปัง

เจ้าวาดเดินมาให้สินให้พรขนาดนี้นะ